ดูความคืบหน้ากรณีการกระโดดสะพานพระราม๘
แล้วก็เสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาของน้องเคลียร์นะครับ
ช่วงนั้นเธอก็ให้จักรยานยนต์รับจ้างช่วยถือโทรศัพท์แล้วก็ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ ใช่ค่ะ
มันก็มีกรณีของการเปิดเผยเรื่องของการแชทข้อความกับเพื่อนชาย
ข้อความเสียงก็มีหลุดออกมานะครับ
เรื่องของจักรยานยนต์รับจ้างที่ไม่ห้ามปรามตรงนั้นเนี่ย

โดยพันธุ์ตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีภูมิกับการสอนอบวรมงคลเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เผยถึงคดีนางสาวนิตยาสวัสดีวันหรือน้องเคลียร์อายุสิบแปดปี
ที่ไลฟ์เฟซบุ๊กระหว่างกระโดดสะพานพระรามแปดแล้วก็เสียชีวิต
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานและคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
ข้อความเสียงที่มีลักษณะของการตัดเพาะชีวิตเหมือนกับถูกแฟนนุ่มทิ้งก็มี
ซึ่งทั้งหมดจะนำไปสู่สาเหตุการฆ่าตัวตายของน้องเคลียร์หรือไม่นั้น
ตำรวจบอกว่าณขณะนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ถึงแก่ความตาย
สำหรับการจะแชทข้อความกันหรือว่าการพูดกันตามคลิปเสียงนะครับ
แต่ก็ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้ แล้วก็ถอดข้อความต่างๆเก็บเป็นพยานหลักฐานเอาไว้แล้วนะครับ
ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ทำให้น้องเคลียร์ตัดสินใจไปกระโดดสะพานพระรามแปดหรือไม่
โดยตำรวจบอกว่าหากพบบุคคลที่เข้าข่ายความผิดก็จะออกหมายเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม
หากพยานหลักฐานเพียงพอก็จะแจ้งข้อหา
แต่เบื้องต้นพบว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่น้องเคลียร์จะตัดสินใจมาที่สะพานพระรามแปดแล้วก็กระโดดลงไป
แต่จะเป็นมูลเหตุที่ทำให้ตัดสินใจมาก่อเหตุหรือไม่ต้องหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมายืนยันให้ชัดเจน
จึงจะสามารถสรุปได้นะครับ
ขณะนี้ถือว่ายังไม่เข้าข่ายความผิดตามข้อกฎหมาย
ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องเรียกแฟนนุ่มของน้องเคลียร์มาสอบสวนในขณะนี้
อันนี้เรื่องคลิปเสียงคลิปข้อความต่างนะครับ
ขณะที่ทางด้านญาติของน้องเคลียร์จะติดใจเอาความกับแฟนนุ่มหรือไม่
จากการติดต่อล่าสุดนะครับ
ตำรวจบอกว่าทางญาติไม่ติดใจในคดีความนะครับ
และขอประกอบพิธีทางศาสนาให้เสร็จสิ้นก่อน
จึงจะให้ข้อมูลและแจ้งความประสงค์อีกครั้ง
โดยตอนนี้ยายของน้องเคลียร์เองก็เหนื่อยแล้วก็เครียดมาก
ก็เลยต้องขอเวลาในการตัดสินใจอีกระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณยายก็อย่างที่บอกว่าเดินทางมาจากระนอง
แล้วก็งานสวดของน้องเคลียร์สองคืนเมื่อวานกับวันนี้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็นจะมีพิธีฌาปนกิจนะคะ
แล้วก็จะ ลอยอังคารนะครับในวันอังคารนะครับ
ที่ ขี่จักรยานยนต์รับจ้างพาน้องเคลียร์ไปส่งที่สะพานพระรามแปดนะครับ
ขณะนี้กำลังตรวจสอบพยานหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตอยู่
ซึ่งมีข้อมูลในโทรศัพท์ตั้งแต่ก่อนการฆ่าตัวตาย
แล้วหลังจากนั้นคาดว่าในสัปดาห์หน้า
ก็จะมีความชัดเจนว่าจะมีเรื่องอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงกับ
การดำเนินคดีกับนายพัทรนัยได้หรือไม่
ถ้ามีอะไรเชื่อมโยงมีประเด็นอะไรที่ต้องสงสัย
ติดใจสงสัยเพิ่มเติมก็คงต้องเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม